จะพยายามให้ถี่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็ต้องดูว่า
ประเด็นที่กัมพูชาเนี่ยมันมี
เรื่องอะไรที่น่าสนใจที่เราต้องมาเคลียร์กันด้วยนะครับ
สำหรับในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
เอาเป็นว่าในช่วงที่เราอัดคลิปกันอยู่
นะครับคุยกันเนี่ยก็จะพยายามลงให้พวกเราดู

สิ่งที่ต้องบอกกันและต้องคุยกันมาจนถึงทุกวันนี้
หรือว่าอาจจะคุยกันจนจบโทรเมนต์เลย
คือ อาการบาดเจ็บของ

บิวเนี่ยเป็นความหวัง
ซึ่งต้องยอมรับว่าในสมาคมกรีธาเนี่ยคือเบอร์
เนื่องจากว่าคนคนเดียวสามารถที่จะ
อนาคตเนี่ยคือระดับเอเชียหรือพร้อมจะก้าว
ไปในระดับโลกได้เลยนะครับด้วยอายุของเขาเด็กที่ยังอายุ
ไม่เต็มสิบเจ็ดปีดีแต่ว่า
การแข่งขันในครั้งนี้ครับถ้าพูดถึงฟอร์มของบิวเนี่ย
ครั้งก่อนเป็นหน้าใหม่ก็กวาดสามเหรียญทอง
คือหนึ่งร้อยเมตรสองร้อยเมตรและก็สี่คูณหนึ่งร้อยเมตร
ก็คือราชาวิ่งระยะสั้นที่ไม่มีใครจะสู้ได้
การมีบิวไม้หนึ่งไม้สองไม้สามคุณอาจจะออกสตาร์ทคู่ที่
สูสีหรืออาจจะเป็นรองหน่อยแต่ไม้สี่นะครับ
ก็มั่นใจว่าไม้สุดท้ายบิวฉีกได้อย่างแน่นอนในระดับนี้
กลับมาครั้งนี้อยู่ในมือแน่คือสามเหรียญครับ
เราต้องพูดกันตามตรงว่ากีฬากรีธาเนี่ย
อยู่ในมือเนี่ยสามเหรียญทองแน่นะครับ
ก็เหมือนเดิมแหละหนึ่งร้อยเมตรชายสองร้อยเมตรชาย

ก็ออกสตาร์ทที่สองร้อยเมตรก่อน
ตามธรรมเนียมหมดแล้วของกรีธาเนี่ย

ก็จะได้เห็นว่าใครจะเป็นแชมป์หนึ่งร้อยเมตร

คือหนึ่งร้อยเมตรสองร้อยเมตรเนี่ย

ชัดเจนว่าต่อให้ไม่ได้วิ่ง

กีฬาวิ่งนะกรีธาเนี่ยมันอาจจะมีวันของมัน

ตัวเลขมันก็จะขึ้นขึ้นลง

ผมเชื่อว่าครั้งนี้ภูริพลก็มีเป้าหมาย
กับตัวเองว่าตั้งใจอยู่แล้ว
ว่าต้องการจะทำลายตัวเลขสถิติใหม่

พร้อมจะพัฒนาตลอดเวลายังโตไม่เต็มที่ด้วย

ภาพกันเนี่ยที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยภาพตอนนี้คุณลองดูตั้งแต่ออกสตาร์ทเนี่ยนะครับ
จังหวะออกสตาร์ทเนี่ยจะเห็นว่ามันยังไม่ได้ฉีกร้อยเปอร์เซ็นต์
หมายถึงว่าการที่บิวภูริพลจะเพิ่มความเร็วของตัวเองนะเหมือนยังเลี้ยงอยู่
พอผ่านทางโค้งเสร็จปั๊บเนี่ยช่วงสุดท้ายเนี่ยมันคือช่วงที่เป็นทีเด็ดของเขาคือ ห้าสิบ เมตร
จังหวะที่จะสปรินต์เนี่ยบิวก็ได้ให้สัมภาษณ์เหมือนกันเขาก็บอกว่าตอนนั้นเป็นจังหวะที่เขาพยายามจะกระตุก
เพื่อเปลี่ยนเกียร์แล้วกันถ้าเป็นรถอะคือเปลี่ยนไปใน step ที่มันเร็วขึ้น
อันนี้ชัดเจนว่าสถิติใหม่อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
ผมไม่แน่ใจว่าตอนช่วงออกสตาร์ทตัวเลขเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าห้าสิบเมตรสำหรับคนที่วิ่งร้อยเมตร
หรือว่าอยู่ในช่วงวิ่งระยะสั้นเนี่ยพวกนี้ถือว่าขนมมาก
ถ้าเกิดว่าฝึกซ้อมมาจนกล้ามเนื้อมันเคยชินแล้ว ก็เลยไม่รู้สาเหตุว่าตรงนี้มันกระตุกด้วยเหตุอะไร
แต่ที่แน่นะครับจากการให้สัมภาษณ์ของน้องเนี่ย กล้ามเนื้อแฮมสตริงหรือว่ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเนี่ย
ถ้ามันแข็งแรงพอมันก็มีโอกาส ที่จะฉีกขาดได้หรือว่ากระตุกได้
กรณีที่กล้ามเนื้อมันอาจจะถูกเปลี่ยน เร็วเกินไปในเรื่องของความรู้สึกที่เฮ้ยกำลังช้าๆอยู่แล้วมันจะพุ่งไป
ซึ่งอันนี้ในนักกีฬาก็ยิ่งเกิดขึ้นง่าย คนที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย แฮมสตริงก็มีโอกาสเป็นได้ง่ายเหมือนกันฉะนั้น
ดีเกินไปก็มีข้อเสียแย่เกินไปสำหรับคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย ก็มีข้อเสียเหมือนกัน
สิ่งที่จะกลับมาตรงนี้ครับก็คงต้องให้กำลังใจอย่างเดียวเพราะผมจะพูดเสมอว่ากีฬาที่น่าน้อยเนื้อต่ำใจ
หนึ่งในนั้นคือกรีธาอันนี้ไม่ได้พูดให้ดราม่านะครับผมว่าทุกๆคนก็คงจะเห็นว่านักกีฬากรีธายิ่งเป็นระยะสั้นเนี่ยการซ้อมคือไม่ได้แตกต่างจากกีฬาประเภทอื่นครับ
ซ้อมหนักเหมือนกันใช้เวลาเป็นชั่วโมงทำสถิติและก็ต้องอยู่กับตัวเลขมันต้องดีขึ้นและเป็นกีฬาประเภทเดียวเนี่ยตัวเลขวิ่งตั้งนานกว่าจะขึ้นแต่ละวิได้มันก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับวันไหนวิ่งได้ไม่ดีสภาพจิตใจ ย่ำแย่อีกกว่าจะกู้กลับมาได้คือมันต้องสู้กับตัวเองเยอะมาก ซ้อมมาเป็นแรมปีสุดท้ายมาแข่งวิ่งนะครับถ้าดูแลร่างกายไม่ดีหรือว่าจะเป็นวันที่โอ้โหมีเรื่องของโชคมาด้วยนะสภาพอากาศไม่เป็น
ใจนะครับนอนไม่หลับอีกตื่นเต้นอะไรเงี้ย มันก็เป็นไปได้หมดที่จะทำให้การแข่งขันเนี่ยมันไม่จบแบบนี้ครับแล้วเขามีอาการบาดเจ็บคุณดูสิครับซ้อมมาตั้งนาน แล้วกีฬาเนี่ยมันแข่งกี่วินาทีครับ เศษเสี้ยววินาที ยังไม่ถึงนาทีเลยครับกลายเป็นว่าต้องมาเจ็บที่ซ้อมมาทุกอย่างพังหมดเลยและลามไปถึงเหรียญอื่น
พูดกันถ้าเป็นคนไทยฟังแล้วเนี่ยอาจจะเข้าใจแต่ว่าผมว่าชาติอื่นก็รู้ว่าวันนี้ภูริพลบุญสอนเป็นนักวิ่งที่ดีที่สุดในอาเซียนจริงๆแล้วสถิติเนี่ยก็ไปถึงระดับโลกได้ถ้าเทียบกับคนในรุ่นอายุเดียวกันนะครับนี่คือความน่าเสียดายในเรื่องของการ รักษา ผมเชื่อว่าจะกลับมาเร็วได้จากการที่เด็กมีความพยายามกล้ามเนื้อเด็กฟื้นตัวได้เร็วแต่ สิ่งสำคัญคือการฟื้นฟู ต้องค่อยเป็นค่อยไปถ้ารีบกลับมาจุดแบบนี้พร้อม
ต้องมองในแง่ลบว่าเราต้องอยากเอาชนะเขา

แต่เราจะเก่งตามแน่นอนถ้าเราอยู่กับคนเก่ง
ฉะนั้นจุดที่ทีมชาติไทยมีณตอนนี้สรหัสดาบบังก็พร้อมแล้วครับ
ที่จะก้าวขึ้นมาเพราะเป็นที่สองอยู่
พอบิวภูริพลเจ็บเขายังพุ่งเข้าเส้นชัย
และคว้าเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาไทยได้
ผมยังเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย

ทั้งสามประเภทเหมือนเดิมเพียงแค่จะเปลี่ยนชื่อ

ไม้สุดท้ายก็ถือว่าสำคัญมาก

เขาก็บอกไว้ว่า
กล้ามเนื้อโคนขาซ้ายกระตุกนะครับ

มันอาจจะไม่ถึงขนาดร้ายแรงมาก
เพราะยังไม่ได้บอกว่า

เอ็นข้างในเขาบอกว่าคือมันเกิดจากการกระตุกแล้วก็อะหกล้มขนาดแข่งขันซึ่ง ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดแน่นอนหลังจากนี้นะครับจากแพทย์ของการกีฬาแห่งประเทศไทย เขาบอกว่ามีการปรึกษากันแล้วนะครับว่าบิลควรจะถอนตัวแน่แน่นอนครับอันนี้คือมันยากมากกับการที่จะกลับมาฟื้นนะครับนักกีฬาเจ็บแฮมสตริงเนี่ย ถ้าเป็นฟุตบอลก็เล่นเป็นทีมมันก็อาจจะพอพักแป๊บๆหนึ่ง recovery แล้วกลับมาได้แต่สำหรับกีฬาเนี่ย เวลาพักผ่อนมันไม่เหมือนกับฟุตบอลนะครับ
แล้วก็เป็นกีฬาประเภทเดี่ยวพวกนี้มันใช้การสปรินท์ที่ค่อนข้างจะเร็วแล้วก็แรงมาก อย่างวิ่งเนี่ย มันวิ่งเป็นระยะทางที่โอเคอาจจะมีทางโค้งนิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่เป็นทางตรง ในขณะที่ฟุตบอล มันเป็นการวิ่งแบบเปลี่ยนทิศทาง ซ้ายทีขวาทีหยุดไปซ้ายนะครับหยุดทีนึงไปขวาอะไรเงี้ยกลับตัวมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถามว่าพักอย่างน้อยเท่าไหร่ก็ประเมินไว้เบื้องต้นเนี่ย หนึ่งเดือนเป็นอย่างต่ำส่วนใหญ่แฮมสตริงกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเนี่ยนะครับถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ยสี่สัปดาห์
ผมเชื่อว่าจะกลับมาได้เร็วกว่านั้น แต่อาจจะค่อยๆเป็นค่อยไป ค่อยๆ recovery ส่วน สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายนะครับ ก็สรุปออกมาแล้วเนี่ย ใครจะเป็นตัวแทนก็มีคำตอบสมาคมก็มีการโพสต์ออกมานะครับว่าจริงๆวางตัวไว้แล้วแหละ ว่าใครจะวิ่งไม้ไหนไม้นั้นนะครับ ก็กำลังหารือกันว่าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า แต่สุดท้าย

กีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยเมตรสถิติเนี่ย สิบจุดห้าเจ็ด วินาทีนะครับในกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบแปด อ่า ซึ่งตรงนี้นะครับจากตัวเลขเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้นะครับในระดับวิ่งสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรผมว่า เรามีทีเด็ดเหมือนเดิมที่แฟนๆกรีฑาไทยดูกันแล้วก็ต่างชาติคงจะรู้ดีว่าถ้าเรามีทีมเวิร์คที่ยอดเยี่ยมจากการส่งไม้อยู่

ชาติไทยหลังจากที่ชนะสปปลาวตามคาดนะครับ สี่หนึ่ง คือชนะเนี่ยมองว่าชนะเยอะได้ แต่ว่ามาเสียประตูช่วงท้ายจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ ประสบการณ์ของน้องมิกยศกรบุรพาก็ไปทำฟาวล์ซึ่งตรงนี้ก็ตามกติกาเลยครับทำให้ลาวก็ได้ประตู ปิดเกมนะครับโดยที่เป็นประตูปลอบใจของพวกเขานะครับแต่เรานำก่อน สี่ศูนย์ แล้วก็ในช่วงไม่ถึงห้านาทีแรกเนี่ยเรานำก่อน

เนี่ยต้องทำยังไง อันนี้คือหนึ่งในนักเตะที่ผมว่าขาดไม่ได้ทีมชุดนี้ และที่สำคัญเนี่ยทุกชุดของทีมชาติเนี่ยต้องมีนักเตะสไตล์แบบนี้ครับนักเตะที่เข้าใจสิ่งที่โค้ชต้องการ เพราะว่า ในสนามถ้าเสียงมันไม่ดังไม่มีคน ดูเยอะเนี่ย มันพูดกันได้ มันคุยกันได้ แต่ว่าถ้าไปอยู่ในสนามที่มีคนดูฟุตบอลเยอะ

กลุ่ม A ก็คือกลุ่มของเจ้าภาพกัมพูชาเนี่ยเขาจะได้พักมากกว่าเราคือสองวันเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเตะนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มนะครับก่อนเรา ซึ่งกัมพูชาคงคาดการณ์ว่า ต้องเข้ารอบ แต่ว่าณวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่ากัมพูชา ไม่ได้เข้ารอบ จากสถานการณ์นะครับว่าตามตรงมันยากมากที่กัมพูชาจะเข้ารอบ ก็เลยกลายเป็นว่าสิทธิ์ตรงนี้ จะทำให้ทีมอย่างอินโดนีเซียนะครับหรือว่าพม่าที่อาจจะเข้าที่สอง
ซึ่งเขาจะพักก่อนเราสองวันและอินโดเข้ารอบไปแล้วนะครับนัดสุดท้ายอินโดพักตัวได้อีกก็เท่ากับว่าอินโดจะสามารถพักได้มากขึ้นอีกส่วนไทยเนี่ย เล่นตัดสินแชมป์กลุ่มกับเวียดนาม เราก็คงจะ rotation ไม่ได้แต่เราเข้ารอบแล้ว และความจำเป็นถามว่าจะบอกว่าหนีอินโดไหมเราไม่ได้กลัวหรอกครับในชั่วโมงนี้แต่เราควรจะเจอคู่ต่อสู้ที่เหมาะสม ในรอบที่เหมาะสมเหมือนกันซึ่งอินโดเนี่ยผมว่า เวเนี้ย มาถึงรอบชิงได้

แต่เวียดนามต้องการชนะ ฉะนั้นพื้นที่เปิดแน่ถ้าเรานำก่อน เราก็จะผ่องถ่ายตัวผู้เล่นได้ อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องน่าชื่นชมคือชุดนี้หมุนกันเล่นในสนามได้ดีนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนตัวแล้วต้องหมุนตำแหน่ง ในสนามก็หมุนกันเล่นอยู่แล้ว หลายคนก็เคลื่อนที่อิสระนะครับ อิรฟานถ้าเราดูดีเนี่ยไม่เล่นตัวรับอย่างเดียวลีออนเจมส์ไม่เล่นตัวรับอย่างเดียว
ลับสับเปลี่ยนกันนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นลงตลอด ชานรงค์ก็ไปเล่นตัวในได้ และเอาปุรเชษฐ์ไปเล่นปีกขวาแทน อันนี้คือข้อดีนะครับ ซึ่งหลังจากนี้มันต้องไปดูว่าพอไปเล่นในเวทีเอเชีย คนหนึ่งคนจะเล่นในตำแหน่งเดียวไม่ได้แล้ว เพราะว่าในระดับนั้นเนี่ยคู่แข่งเขาตามเราทันในซีเกมเนี่ยเราเล่นแค่แผน formation เดิมๆนะครับสองสามแผนเนี่ยเขาก็ไม่ทันเราละเพราะเทคนิคส่วนตัวเราดีกว่า แล้วหลายชาติในรอบนี้เนี่ย

คำถามแรกนะครับจากแฟนๆกัมพูชาบางส่วนที่ผมได้เห็นคอมเมนต์เขาบอกว่า อันเนี้ย อาจจะเหมาะกับกัมพูชาในระยะยาว แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้ความฟิตของผู้เล่นกัมพูชา
วิสาการกีฬาเพียงพอหรือเปล่ากับการที่จะเล่นแบบนี้

ขึ้นไปเพจเขาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพจเขาไม่จน
ดักได้บ้างแต่จังหวะจบก็ไม่คม

ประตูที่เสียกับทางพม่า

สุดท้ายมันอยู่ที่คุณภาพผู้เล่นไหม

โอ้โหนักเตะเล่นกันเหมือนแบบ
ไม่สู้นะครับดูใจฝ่อจังเลย
ไม่กล้าเล่นช็อตที่มันผิดพลาด
หลังจากที่เล่นแล้วผิดพลาดจนเสียประตู

และอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่เห็นบ่อยในคอมเมนต์คือ

กัมพูชาไม่เคยเล่นในสถานการณ์กดดันครับ

เจอคู่แข่งคือเหนือกว่าแทบจะตลอด

เขาแพ้แต่ก่อนเคยแพ้มาก

นั่นคือการพัฒนายิ่งยิงได้

แต่วันนี้ย้อนกลับมาครับพอมาเล่นในรุ่นอายุ

มันจะเห็นชัดเลยว่าวัตถุดิบโดยรวมของกัมพูชา

หลายๆชาติในอาเซียนแล้วยิ่งคอนเซ็ปต์แบบนี้

แต่ถ้าเกิดคุณไม่คมทุกอย่างก็จบ

เด็กของกัมพูชามาเล่นตรงนี้ที่ซ้อมกันมาดี

ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมีความกดดัน

เพราะที่ผ่านมากัมพูชาจะเล่นส่วนใหญ่เนี่ย
เราก็คงรู้แล้วว่ากัมพูชาเต็มที่เลยคือรอบแรก

กัมพูชา ผมไม่คิดเลยว่ากัมพูชาเข้ารอบรอง

รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องที่คนก็คาดไม่ถึงคือ
คิดว่าพม่าจะมารับแต่พม่าบุกเข้าใส่สู้กับทางกัมพูชาเลย

ทั้งที่เห็นอยู่แล้วว่าเล่นแล้วมันยังเสียประตู

แต่เขาจะบอกว่าเสียในวันนี้มันจะแกร่งในวันข้างหน้า
และจะรู้ว่ามีข้อผิดพลาดอะไรเพื่อไปแก้ไข
ที่อาจจะเป็นคนที่ติดตามเชียร์ผลงานของนักกีฬาทีมชาติเขา
ก็อาจจะมองว่าเราสามารถเล่นในแผนที่รัดกลุ่ม
และ เน้นในการเข้ารอบได้ดีกว่านี้นะครับ
ก็เอาเป็นว่านำมาเล่าสู่กันฟังแล้วกัน
หวังว่ากัมพูชานั้นจะกลับมาได้ในฟุตบอลรายการต่อไปนะครับ
ผมคิดว่าสงครามยังไม่จบก็ไม่อยากนับศพทหาร
ยังคิดว่าโอกาสของกัมพูชาในเกมสุดท้าย

แต่โอกาสมันสูงแหละที่จะตกรอบแรก
ซึ่งถือว่าน่าผิดหวังกับการเก็บตัวฝึกซ้อมในช่วงที่ผ่านมานะครับ
เพราะมาซ้อมที่ไทยเนี่ยก็ซ้อมกันได้ดีเหมือนกันครับ

มาต่อที่เรื่องของโบกตนะครับ
โบกตเนี่ยเป็นกีฬาต่อสู้ที่เป็นศิลปะประจำชาติของทางกัมพูชา
ซึ่งช่วงหลังในกุลคแมร์ก็มาแรงนะครับ

คุณคแมนเดี๋ยวไว้เราจะมาลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกัน
แต่โบกตเนี่ยก็เป็นกีฬาที่ดูแล้วนะครับ
จากที่ทีมงานเราเนี่ยไปเก็บรายละเอียดมา

เพราะว่าด้วยรูปแบบการแข่งขัน
ผมว่าวิธีการในการต่อสู้เนี่ย
มันก็จะออกคล้ายไปทางวูซูเหมือนกัน
เพราะว่านักกีฬาบูซูของฟิลิปปินส์หลายคนเนี่ย
ซึ่งวูซูเนี่ยก็คือศิลปะการต่อสู้ของฟิลิปปินส์
นักกีฬาวูซูหลายคนเนี่ยก็มาแข่งขันในโบกตนะครับ
และที่สำคัญมันมีความคาบเกี่ยว
ก็คุณทันทัศน์วินิตมานนท์เนี่ย

เขาก็ได้เหรียญทองในรุ่น ห้าสิบ กิโลกรัม

คือโรบินคาตาลันนะครับ

เป็นอดีตนักกีฬาวูซู

แล้วกลับมาแข่งขันอีกรอบนึง

ให้กับทัพนักกีฬาฟิลิปปินส์

รายละเอียดของโบกตเนี่ยนะครับ

หมัดเท้าเข่าศอกเนี่ยใช้ได้หมด
แต่ว่ารายละเอียดของจุด

การโจมตีที่น่าที่คะแนนเยอะสุดคือ
การเข่าเข้าที่หน้าจะได้ห้าคะแนน
และถ้าเกิดว่าศอกเข้าที่หน้าจะได้สามคะแนน

จะสอกได้ที่บริเวณหน้าอย่างเดียว

แต่ถ้าเกิดว่าโดนที่บริเวณศีรษะทั้งหมดอย่างนี้

ส่วนเตะติดกาอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกับมวยเลย
ก็ไม่มีคะแนนต้องเข้าเป้าอย่างเดียวนะครับ

คาตาลันเนี่ยนะครับ นักสู้มีพี่น้องกันสี่คนเนี่ย
ก็สู้ในสังกัดของ วัน แชมเปี้ยนชิพ มาก่อน ซึ่งณตอนเนี้ยเขาก็ยังมีสัญญา
คนนี้เคยต่อยกับเดชดำรงสออำนวยสิริโชคด้วย
ซึ่งเป็นนักกีฬาไทยเราที่อยู่ในวันแชมป์ชิปก่อนหน้านี้นะครับ
เป็นแชมป์โลก ของวันคนแรกนะครับของคนไทย
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เห็นแล้วเออวันนี้นักกีฬาอาชีพก็หวนกลับมารับใช้ทีมชาติกันนะครับ
แล้วด้วยกระดูกเนี่ยพอมาเห็นปุ๊บเราก็คุ้นหน้าคุ้นตาพอดูปุ๊บ
สำหรับโบกตอถ้าคล้ายนะครับอันนี้กัมพูชาอย่ามาดราม่านะ
เพราะว่าเราก็ต้องแชร์กันว่ามันมีความคล้ายความเกี่ยวกันยังไง
ซึ่งของโบกตเนี่ยจะมีหนึ่งเรื่องคือมีการทุ่มเข้ามา
นี่ก็คือเรื่องที่นำมาฝากกันสำหรับทางโบกตนะครับ
ซึ่งทางโรบินคาตาลันเองเนี่ยทำเหรียญให้กับทีมชาติ
หลังจากนี้ก็ใครสนใจก็ตามดูฟอร์มมันต่อแล้วกัน
เขาก็เป็นนักกีฬาของวันแล้วแต่อาจจะไม่ใช่หัวกะทิของวันมากสักเท่าไหร่นะครับ
ก็สู้ในสังเวียนในระดับอาชีพก็แพ้ซะมากกว่าชนะ
แต่ว่ามารับใช้ทีมชาติตรงนี้ก็ทำเหรียญให้กับทางฟิลิปปินส์ได้นะครับ
ปิดท้ายกันดีกว่าที่เรื่องของหมู่บ้านนักกีฬา

เพราะตอนแรกบอกว่ามันจะเป็นคล้ายลักษณะเหมือนทาวน์โฮม

แต่ภาพที่เห็นของ นักกีฬา ที่ มีการถ่ายมาให้เราดูอันนี้ก็คือทางเข้านะฮะทางเข้า ของเราแล้วเราจะขึ
เป็นนักกีฬาเทคบอลของไทยนะครับ
ก็พาเยี่ยมชมในที่ต่างเลย
ตั้งแต่บริเวณด้านนอกแล้วก็พาเข้าไปในตัวอาคาร
ในห้องก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ
แล้วถ้าเกิดมองเป็นที่พักอาศัยเพื่อพักผ่อนก่อนที่จะออกไปแข่งขันเนี่ย
ผมว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมันก็ครบครัน

แล้ว ก็ คุณภาพ เท่าที่เราเห็น จากข่าว ก่อนหน้านี้อัน นี้ก็คือห้องพักครับ ห้องพักห้องแรก
กับสิ่งที่มันเป็นจริงนักกีฬาถ่ายให้ดู
ก็ต้องชื่นชมนะครับว่าเขาก็ทำได้เสร็จเร็ว

ซึ่งนักกีฬาเทคบอลที่ไปอยู่เนี่ยก็ไปอยู่หลังนักกีฬาประเภทอื่น
ที่อาจจะ เข้าไป ก่อนแล้วก็อะ ออก มาหลังจากที่แข่ง เสร็จแล้วนะครับ ห้องแรก มี สาม เตียงนะครับผม แล้วก็ห้องที่สองนะครับห้องที่ สอง นี่ห้อง
ห้องข้างนอกเนี่ยมีสามเตียงแล้วก็ห้องข้างในก็มีอีกนะครับเตียงเพิ่มเติม
ห้องน้ำเขาก็บอกน้ำไหลแรงดีมาก
แล้วก็พาลงไปดูโซนอาหาร
ซึ่งโซนอาหารเนี่ยก็จะ คล้าย โรงแรม เป็น อาหารเหมือนเดิมนะครับอาหาร
หมายถึงว่า พวกอุปกรณ์ ต่างนะ ความสะ อ้านดี ก็เป็นเหมือนเดิม เหมือน เหมือนทุ กล็อกนะครับ
แต่ความยาวในห้องโถงของโรงอาหารเนี่ย
ก็เป็น หูห้องโถงใหญ่ยาวมากแล้วก็มีที่นั่งกินตามมาครับ
ก็ดูแล้วถ้าเรื่องของคุณภาพ
ผมว่าด้วยมาตรฐานที่จัดการ แข่งขัน อะก็มีจะ มีสลัด นะครับ

ออกมาตรงนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็ต้องชื่นชมเขา
ก็เลยนำภาพเก็บมาให้ดูกันนะครับ
ซึ่งซีเกมก็ยังคงต้องตามกันต่อนะครับ
รายวันประเด็นไหนที่สงสัยอยากถามเข้ามาเนี่ย
เราก็แลกเปลี่ยนกันได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ

แล้วก็อย่าลืมแชร์คอนเทนต์นี้กันได้นะครับ